ต่อกันที่สองหนุ่มฮอตนะคะพีพีบิลกิ้นค่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟนี่
คุณผู้ชมคู่นี้นะอย่างที่ทราบแฟนคลับน้องเยอะมากนะคะ
มีทั้งไทยทั้งเทศทั้งอินเตอร์ต่างมากมายค่ะ
แต่ว่ามันติดตรงปัญหาตรงนึงเนี่ยคุณผู้ชม
ในเวลาส่วนตัวของน้องหรือว่าในบางงานที่อาจจะเป็นงานปิด
ไม่ได้เชิญสื่อหรือเอฟซีไปตามหน้างาน
ดันมีเหล่าเอฟซีบางคนค่ะไปตามค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งค่ะ
ไม่ได้แค่ตามแค่เรื่องงานขับรถตามถึงบ้านก็มีค่ะ
ข้างรักเขาเข้าใจแต่ว่าชีวิตศิลปินมันก็ต้องมีโมเมนต์ส่วนตัวบ้างเนาะ
แล้วทำเป็นบังเอิญหรือมาในรูปแบบของแอคหลุมโพสต์ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงในตัวน้องๆเข้าเนี่ยค่ะ
ล่าสุดหนักเข้ามีทักไปหาพ่อแม่น้องด้วยนะคะ
ทั้งคู่และทีมงานตัดสินใจโพสต์ชี้แจงนะคะนี่เลยเป็นจดหมาย
ชี้แจงมาตรการความเป็นส่วนตัวเพื่อความปลอดภัยออกมา
เรียกว่าอย่ามาเล่นกับไฟร้อนมันไม่ดีนะคะ
แต่ที่ตัดสินใจแบบนี้น้องมีเหตุผล
บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอเราบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนแบบที่ตามด้วยแบบด้วยการที่แบบอยากจะตามจริง
อยากจะแบบแอบตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออขอขอพื้นที่ส่วนตัวส่วนตัวตรงนี้ของเราแล้วกัน
เราก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเคลียร์แล้วก็บอกทุกคนให้เหมือนกับว่า

เพราะว่าบางทีเราสมมุติเราไม่ได้บอกว่าเป็นงานปิด

ในบางครั้งในพื้นที่หรือว่าในโอกาสที่มันไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้
ผมก็รู้สึกว่าเราก็พยายามจะไม่สนับสนุนให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นเนอะ
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคนรอบข้างด้วย ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของบุคคลด้วยนะคะ ถึงเขาจะมีชื่อเสียงก็ตามนะ